งานนี้ไม่ได้เจอตัวเล็กแล้วนะงูตัวใหญ่อะค่ะ
มากันถึงสองตัวเกี้ยวพาราสีกันอยู่ที่บ้านหลังนี้เออ

เราอะ โอ้โหคุณชิสา ยิ่งใหญ่นะ
มีที่ตั้งเยอะทั้งแยะ
ทำไมต้องมาบ้านฉัน บ้านฉันเนี่ยแหละ ดีที่สุดแล้ว
คุณดูบรรยากาศเห็นไหมมีความชุ่มชื้นร่มรื่น

และพื้นที่แบบส่วนตัวนิดนึง

ญ่มากค่ะ เหมือนแบบท่อสายยาง
โอ้ยงูอะไรกันเนี่ยเธอบอกตกใจค่ะ
เห็นงูมันเกี้ยวพาราสีกันอยู่ว่าอย่างนั้นน่ะนะ
เธอก็บอกว่างูสองตัวเนี่ยมันคืองูจงอางนะคะ
งูพิษทั้งสองตัวมาในบ้านเธอเธอตกใจสิ
เพราะไม่คิดว่าจะมีงูใหญ่มาอยู่ในบ้านเธอได้
แต่เธอก็แอบยิ้มมุมปากเล็กดีใจนิด
เพราะเหตุการณ์งูเกี้ยวกันเนี่ย
เธอบอกไม่ใช่ว่าจะดูได้ง่ายนะ
แล้วเธอคิดว่าน่าจะมาให้โชคอะไรแบบนี้
แบบนี้เหมือนเป็นการส่งสัญญาณอะไรบางอย่าง
มาแบบสองตัว ใช่ตามความเชื่อโบราณเขาบอกไงว่า
การได้เห็นงูสองตัวเกี้ยวพารากัน
จะทำให้ผู้ที่พบเห็นนั้นมีโชคลาภและสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวเอง
ให้ตีความเอาไว้ว่า จะออกมา เบิ้ล อะเงียบหมดเลยพอพูดว่าเบิ้ลแล้ว เงียบหมดเลย ว่า มาเป็น ไม่รู้ ก็ไม่รู้

คือ ก็คงจะเป็นเบิ้ลปฐุมราช

เออเอาไม่รู้แหละ ว่าจะออกมา เป็นแบบ ไหนกำลังจะหา ทางช่วยอยู่
แต่ว่าคิดไม่ทัน มันตกใจ

ไม่คือมันเบิ้ลก็เบิ้ลสองตัวอย่างนี้ไง
แล้วอะไรล่ะคะที่เบิ้ลอะ

เออ เออเออไปแค่นี้ก็แค่นี้